โยงกันเก่งโยงกันจังเลย
บอกว่าทนายดังเป็นกุญสือให้ฆ่าคน

ตัดเพาะด้วยนะบอกหน้าบ้านรถทัวร์จอดเต็มไปหมดเลย
โมนิดาฝากออกตัวบอกคุณตำรวจก่อนเลยนะว่า
นี่ค่ะทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน

สังคมก็สงสัยกันเนี่ยแต่ผมไม่ได้เป็น
เพราะหนึ่งผมไม่ได้เป็นกลุ่มแรกที่คนบนเรือเข้ามาปรึกษา

และจำได้ไหมผมเคยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วไง
ว่าเขาติดต่อมาจริงแต่ผมไม่รับ
คุยกันไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำครับ
ส่วนตัวถ้าถามความคิดเห็นผมนะ

ตั้งใจโยงให้สังคมเข้าใจว่าเป็นผมหรือเปล่า
เพราะว่าผมก็ยอมรับแหละผมกับตำรวจก็อาจจะไม่ได้
จับไม้จับมือรูปหลังตบไหลกันขนาดนั้นอะ
มันก็พอมีปัญหากันบ้างในหลายเรื่องครับ
พอเป็นคนออกมาเปิดเผยในประเด็นเกี่ยวกับคดีนี้

ไหนคนกระจายข่าวก็พูดกำกวมให้คนคิดว่ากุญสือคือผมแล้ว
คณะทัวร์ก็เตรียมจอดหน้าบ้านผม

แล้วจะขอเชิญชวนคณะทัวร์ไปหาตำรวจชุดทำคดีน้องแตงโม
โดยจะขอแฉบางอย่างที่ตำรวจขอให้ผมทำวันไปให้การ
ผู้การนนทบุรีผู้กำกับสพเมืองนนทบุรี
อย่าเคืองผมนะกวักมือเรียกผมมาอีกรอบเอง
ผมยุ่งคดีอื่นอยู่แท้เดี๋ยวจันนี้รอฟัง

และทนายตั้มยังโพสต์ด้วยนะคะบอกชีวิตผมผ่านอะไรมามากมาย
ดิสเครดิตสารพัดทะเลาะกับพบตรมาก็หลายคน
หมายจับก็เคยโดนมาแล้วทุกวันนี้ผมก็ยังเป็นทนายตั้ม
เป็นทนายสิทธาคนเดิมที่มีอุดมการไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ประเด็นเรื่องตำรวจแจ้งข้อหาแซน
นายตั้มบอกว่าการแจ้งข้อกล่าวหาประมาทกับคุณแซน
เป็นการลดกระแสเพื่อปิดคดี

ทำไมไม่รีบทำก่อนหน้านี้มาแจ้งอะไรตอนนี้

น่าจะต้องการลดกระแสเพื่อจะปิดคดีนะ

เหมือนดำเนินคดี แซนอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย อืม

ไม่ไม่มีความเชื่อมั่นในตำรวจแล้ว อืม
ถ้าเกิดว่าจะทำจริงควรจะต้องแจ้งข้อหาตั้งนานแล้ว
เพราะมันไม่ได้มีพยานหลักฐานใหม่อะไรนะ นั่นสิ

มีปอปอก็โดนโรเบิร์ตก็โดนแซกก็โดน
มันจะลงโทษยังไงวะ ผมงงมากเลย